เห็นคุณชนะบอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเงินติดตังค์เข้าไว้
อ่าก็ช่วงนี้การเงินติดขัดต้องระมัดระวังนิดหนึ่ง

พาคุณไปกินแบบเมนูถูก
สิบ บาทมีตังค์จ่ายไหม ครับ สิบบาทอุ้ยพอมีเดี๋ยวไปแคะกระปุกเอาอยู่ที่โต๊ะเนี่ยมีอยู่ งั้นเลี้ยงดิฉันด้วยละกันแค่ออกมาอีกเหรียญหนึ่ง เป็น ยี่สิบ เออ อะ โอ้โหยังจะมา แวะเวียนมาแถวนี้อีกนะเนี่ยฮะ ค่ะ
ประหยัดสิบบาทเท่านั้นก็อิ่มได้แล้ว ใช่ค่ะไปกินก๋วยเตี๋ยวกันค่ะคุณผู้ชมก๋วยเตี๋ยวสูตรเด็ดที่เมืองลับแหลนะคะร้าน นี้ขายมานานกว่าสิบห้าปีแล้วก็ยืนยันว่าจะขายราคานี้แหละต่อไป สิบบาทเอง ครับ อืม

ห่อน้องใบตองมาเลยนะครับ ห่อดิฉันเหรอคะ
ใบตองนี่ทำหลายอย่างนะ เป็นคนมีประโยชน์

เป็นก๋วยเตี๋ยวราคาประหยัดแค่สิบบาทเอง
ขายอยู่ที่อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิษฐ์นั่นเองนะจ๊ะ
เป็นร้านเก่าแก่เรื่องชื่อเรื่องรสชาติและราคาถูก
เขาขายราคานี้มานานแล้ว

โอ้โหถูกใจขนาดนั้นเลยเหรอ บอกว่าอร่อยมาก

ถึงขั้นว่าสนิทกับเจ้าของร้าน

มาเที่ยวลับลาบ่อยก็ กินกันจนได้ว่าตัวชูโรง
เป็นเพื่อนซีเจ้าของร้าน

คนนี้ใช่ไหม นี่แหละมิสเตอร์
ฮัลโหล Hi. อะไร
น้องใบตองนี่เขาเก่งภาษาอังกฤษ ใช่
ฮัลโหลสวัสดีครับขอบคุณสิด่า

ทักทายคุณครูเวลาตอนไปเรียนครับ

เนื้อนิ่มเส้นเมื่อกี้คีบให้ดูแล้ว
อร่อยฟังเจ้าของเขาว่าหน่อยนะคะ

อ่าก็
ตอนนี้ก็เศรษฐกิจเนาะ

ก็จะตึงราคาไปเรื่อย
ก็คือไม่ขึ้นแล้ว
ถือว่าลูกค้าเอาลูกค้าไว้ก่อนนะ

เพราะว่าอยากจะช่วยคนบ้าง

คือเราอยากจะช่วย

พอจ้างเขา พอมีลูกจ้างสองคนนะเนาะ

สังคมเพราะฉะนั้นช่วยมาช่วยที่นี่หน่อยนะครับ
มาขายที่หน้าออฟฟิศไทยรัฐทีวี

โอ้ท้องมันโครกครากไปหมดเลยค่ะ
ถ้าได้กินก๋วยเตี๋ยวราคาถูกแบบนี้

ชมจริงนะคะเจ้าของร้านนางอับสรสำอางสีทิพย์

อุตตะก๋วยเตี๋ยวสิบบาท ตกใจไง
ประดิษฐ์ แล้วถ้าฝรั่งมากินนะ
โอ เอ็ม จี โอ้โอ้ my god ประดิษฐ์ เอาก็แล้วแต่ พอแล้ว

น่าตกใจมากสิบบาทเองเท่านั้นหรือ

มีก๋วยเตี๋ยวก๋วยจับไส้อัวหลากหลายอย่าง

และที่สำคัญคือเน้นขายเยอะวัน

ขายได้ห้าพันบาทเลยนะคุณ
เยอะกว่าเงินคุณชนะทั้งเดือนอีกค่ะ